ทีนี้มาดูเรื่องของตัวเลขกันหน่อยค่ะ

เอาเลยพร้อมแล้วหรือยัง ค่ะเอาเลยคุณ เอาเลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะเริ่มให้ละกันเพราะว่าหลายคนก็แบบ

หลายพื้นที่นะฮะคุณผู้ชมพรุ่งนี้รวยทั่วไทย

ไปเริ่มดูที่แรกที่จังหวัดราชบุรี

ตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี

อายุสักเจ็ดสิบปียาวสักประมาณห้าเมตร
เส้นรอบวงเจ็ดสิบหกเซนติเมตร
ไปจุดทูบจุดเทียนกราบไหว้

ขอสักหนึ่งเลขสองเลขก็ว่ากันไป
โรยแป้งขัดถูเพ่งมองหาเลขจาก

โดนบันดาลให้มองเห็นบางคน
ตัวเองไม่เห็นเขาเชื่อกันว่าเด็กเนี่ยมันมีเซนต์
เอาเด็กมามองดีกว่า เด็กมองแล้วจะเห็นและส่วนใหญ่ก็จะถูกด้วย ให้เด็กมองให้
โดยเสาต้นตะเคียนทองต้นนี้เคยอยู่ในพื้นที่ข้างบันไดทางขึ้นโรงหนังคีรีทองในตัวเมืองราชบุรี
เขาปิดกิจการไปแล้วนะฮะแต่ว่าคือมีคนไปจอดรถทับเสาอยู่
แม่ตะเคียนก็เลยไปเข้าฝันยามบอกว่าขยับรถให้หน่อยมันทับคอฉันอยู่
รุ่งเช้าก็เลยมีการนิมนต์เจ้าอาวาสวัดหนองน้ำขุนไปเชิญเจ้าแม่ตะเคียนไปอยู่ที่วัดซะเลย
ช่วยกันดึงกันไปนะฮะสุดท้ายก็ไปได้แล้วก็ไปสร้างเป็นอุโบสถให้เสร็จนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านก็มักจะเห็นเป็นวิญญาณเป็นร่างของผู้หญิงสองแม่ลูกไปนั่งอยู่บนเสาตะเคียนนะครับ
ก็เลยมีการเอารถเด็กเล่นไปถวายกันไปบางครั้งก็ฝันเห็นนะฮะแล้วก็มีการไปเข้าร่างลูกของชาวบ้าน
แล้วบอกว่าเนี่ยนะมาช่วยทำความสะอาดวัดให้หน่อยถ้าเกิดว่ามาช่วยทำความสะอาดวัดทำความสะอาดต้นตะเคียนเดี๋ยวจะให้ถูกรางวัลนะ
เออก็เข้าฝันกันหลายคนนะฮะเลยมีคนไปไหว้เมื่อวานเยอะมากแล้วก็ให้เลขมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ด้วยแต่ที่เห็นแน่ๆคือเรือไม้ตะเคียนแม่ย่านางจำรังแม่ย่านางจำรังทอง
เป็นเรือโบราณอายุกว่าหนึ่งร้อยปีค่ะมาตั้งอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย
คือต้นชะโงกอายุกว่าร้อยปีแล้วด้วยนะคะอยู่ในวัดพระยาแพรก
ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสวรรคบุรีอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทค่ะ
ชาวบ้านก็แวะเวียนกันไปแบบนี้แหละค่ะไปไหว้ ไป ขอโชคขอลาบเนี่ยนะ
ทูบขัดถูกันไป ขัดถูกันไปทีนี้ชาวบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ไปเจอเรือไม้ตะเคียนที่บึงจำรังก็เลยมีการตั้งชื่อเรือไม้เนี่ย
แม่ย่านางจำรังทองแล้วเอาท่านมาไว้ในวัด
แล้วชาวบ้านเขาก็ไปขอโชคขอลาบปรากฏว่าถูกรางวัลกันมาตลอด คุณเขาชี้ให้ดูเลขอะไร
นั่นไง นั่นไง แล้วคุณคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เนี่ย ผมก็มองไม่ออกนะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะชาวบ้านที่เขาไปทาถูทาถูแบบนี้เขาถูกรางวัลกันมาแล้วนะ
งวดนี้เขาก็ได้เหมือนกันนะ เขาบอกว่ากี่งวดแล้วนะ ไม่รู้หลายงวดแล้วนะ
สิบเจ็ดงวดติด เออ งวดสิบเจ็ดงวดติดนะ เออเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนกัน เยอะมากอะ
เดี๋ยวพี่บอกให้แล้วกันนะครับ ค่ะ จากต้นตะเคียนมาดูต้นมะเดือยักษ์กันหน่อย
อายุเป็นร้อยปีที่เกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธ
แล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาจังหวัดอุดรธานีนะคะ ชาวบ้านเขาก็ไปกราบขอพรพ่อปู่และแม่ย่า
แล้วก็ส่องหาเลขที่โคนต้นมะเดือยักษ์รากต้นไทรแล้วก็ต้นชะโนดที่อยู่ใกล้เคียงด้วย
พอเจอชัยภูมิเหมาะเจาะเข้าปุ๊บถ่ายรูปไว้ปั๊บเป็นหลักฐานเขาบอกว่างวดนี้พี่เห็นเลขเบิ้ล
เห็นเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลเลข double น่ะ เหรอ เบิ้ลเลยเหรอ ผมเห็นเหมือนกันเมื่อกี้ ข่าวเมื่อกี้ก็เบิ้ล
ทำไมฉันไม่เห็นอะ ไม่เคยเห็นกับเขาเลยจริงๆอ้าวส่วนที่ลานบวงสวงค่ะก็มีพิธีบวงสวงแก้บนเหมือนกัน
หลังบวงสวงเสร็จก็ส่องน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์เหมือนเคยได้กันไปหลายตัวเลขเลยนะคะ
ขอดูขอดูขันน้ำมนต์หน่อยนี่หยดกันใหญ่เลยเห็นไหมหยดน้ำตาเทียน
เห็นป่ะ ดิฉันได้เห็นน้ำตาเทียน คุณเห็นเลขไหม อุ้ยถึงขั้น นี่ไง
เดี๋ยวนี้ถึงขั้นฟรีซเหรอ ต้องฟรีซให้สิให้คุณผู้ชมมองเองเราจะบอก
เป็นคนคุณเอาจริงที่ฉันเห็นเป็นคนวิ่งราวอะ เห็นป่ะ

หูข้างบนเป็นหัวแล้วก็ข้างหน้าเป็นมือข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเป็นมือถือของอยู่แล้วก็กำลังเหมือนวิ่งหนี
นี่จินตนาการคุณไม่มีเรื่องนี้เลยจริง ไม่มีไม่มีตัวเลขจริงเลย
คือเลขเบิ้ลเห็นไหมน่ะแล้วก็มีเลขอะไรขดอยู่น่ะกลมชี้นะก็ว่า
คนที่เห็นเป็นคนเบอร์เลขอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ให้เขาเห็นกันจริงนี่นี่นี่นี่นี่เลขนี้นี่

คุณผู้ชมก็มองเอาแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เราเอามาให้เป็นสีสันเป็นความเชื่อสู่บุคคลก็ว่ากันไปนะครับ
ก็ยังมีกุมารจุกดำนะฮะที่เป็นที่รักของบรรดาเซียนตัวเลข
เขาว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามักจะไปขอโชคลาภเสี่ยงเซียมซี
แล้วก็ได้เลขกลับไปถูกรางวัลเสมอนี่นี่เป็นกุมารจุกดำนะฮะ
มีแม่ค้าข้าวแกงคนหนึ่งอยู่ที่อำเภอสามพรานก็ไปขอกุมารจุกดำ
ได้เลขไปถูกเงินได้รางวัลไปไปสามแสน ได้ไปสามแสน
แล้วก็ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขนาดเล็กมาถวายกุมารเลยอะ
คือได้ไปสามแสนคือขอถวายเลยอะในขณะที่น้องน้อยหน่านางสาวสุชานาฏอานนท์นี่
ก็แต่งกายชุดพื้นเมืองอีสานไปรำบวงสวงให้กับพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
เพราะว่าคือเขาขอพรคนนี้เขาขอพรให้เขาได้งาน
แล้วเขาก็ได้งานจริงก็เลยไปลำแก้บนถวาย
สุดท้ายได้มาเลขสามตัวตื๊ด
เดี๋ยวจะบอกให้จากกุมารจุกดำแล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมความเชื่อยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ที่ไหนมีตัวเลขที่นั่นมีคนไทย
ที่มีความเชื่อเรื่องของตัวเลขไปปรากฏตัวอยู่แบบนี้ค่ะ

ที่นี่คือตำบลคูขุดอำเภอสถิงพระจังหวัดทรงคลา
ชาวบ้านกว่าสามร้อยคนนะคุณผู้ชมไปร่วมกันเนี่ยค่ะ
รำถวายหน้ารูปเหมือนทวดเท่ง

วดเท่งเนี่ยคือตัวตลกในหนังตะลุงที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
เข้าไปกันที่อุทยานนกน้ำคูขุด
เป็นบ้านเกิดของทวดเท่งสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ

ถามว่าทำไมเขาถึงมีความเชื่อเรื่องของทวดเท่งรูปปั้นแบบนี้ค่ะ
เพราะวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ชาวบ้านบอกว่าเขาไปเห็นทวดเท่งเนี่ย
หุ่นทวดเท่งเนี่ยยืนอยู่บนรถบนรถลักษณะคือรถแห่ค่ะ
แล้วก็โบกมือโบกมือโบกมือ
ก็เลยไปเอาทะเบียนรถเนี่ยเจ็ดหกห้าสี่งวดที่แล้วใช่ไหม
มาซื้อมาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบกันนี่ไงก็เขาก็ได้กันไป

ทีนี้มางวดนี้อีกค่ะเขาก็ต้องมาควานหากันอีกนะ
มาร่ายรำเมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่าในจังหวะเนี่ยคุณดูเอาเอง
มีการจุดประทัด แล้วเนี่ยหางประทัด หางประทัด
ชัดโดยไม่ต้องตีโดยไม่ต้องวิเคราะห์
เพราะเห็นชัดเลยนะคะตัวเลขหางประทัดคือเราบอกได้นะ

ชอบมากมันคือทะเบียนรถผมไง

นี่ค่ะมีอีก
อันนี้อยู่ก็แหลงใต้ แหลงใต้ออกมาเลย สองเก้าศูนย์ห้า

แพร่ที่เขาใช้ผมก็ไม่รู้แพร่อันไหนอะนะ

แพในน้ำอะ เอออะคุณผู้ชมก็ดูเอาละกันนะฮะ อืมอะมาค่ะ ต้องบอกว่าทีมงานต้องเมตตาดิฉันมากจริงๆนะคะ เพราะว่าที่ต่อไปที่จะพาไปดูคือ น้ำตาเทียนขันน้ำมนต์ที่ชัดที่สุดในโลก
ไม่ต้องจินตนาการเพราะมันคือเหมือนเอาเลขไปวางเอาไว้ เขาให้คุณมองคุณมองไม่ออกนี่คือไม่ต้องอ่านแล้วนะ ไม่ อืม เห็นหรือยัง คุณด่าดิฉันเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ เออเห็นเห็นอันนี้เห็น เห็นเห็นแล้วอะไรแต่เลี้ยงไม่ถูก
ผมบอกแล้วผมชอบเลขนี้ขวามือเห็นไหมสองตัวเออเลขสวยจังเลย ใช่ อ๋อเลขทะเบียนรถคุณใช่ไหม
นี่ค่ะอยู่ที่อาสมฤาษีเนนตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาช่างภาพขำอะไรกันคะ อยู่ก็ขำลั่นขึ้นมาอะ
ชาวบ้านเขาพากันมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธองค์อินทรานาคราช กุมารเจ้าสัวเฮง วิหารโบราณฤาษีหนึ่งร้อยแปดตน
แล้วก็ลอดท้องช้างเอราวัณด้วย แล้วก็อย่างที่บอกไม่พลาดนะคะ อ่างน้ำมนต์ฤาษีเนนที่มีน้ำตาเทียนที่เห็นได้ชัดที่สุดในโลกจริงๆ
เลขลอยไม่ใช่ลาบลอยนะคะ เลขลอยอยู่ชัดเจน หก ตัวด้วยกัน ให้เอาไปสลับเรียงจับคู่เสี่ยงโชคเต็มที่ไปเลย
คือคงไม่ใช่เป็นการเอาเทียนไปหยดให้มันเป็นเลขอะเนอะคงเป็นอยู่แล้วก็วางเอาไว้ให้
จับฉลากขึ้นมาว่าได้กี่อันแล้วก็แบบวางลงไป เออเอาสองเลขขวานี้สวยจังเลยนะฮะ
บนมองไม่ค่อยเห็นอะ ข้างบนคืออะไรแล้วถ่ายหอยทำไมอะ ยังไม่เห็นอีกเหรอ?
ไม่อันนี้งงว่าถ่ายหอยทำไม มันก็น้ำมนต์ไงอ่าก็ว่ากันไปนะครับนี่นี่
นี่มันมีหลายมุมมีหลายมุมนี่นี่เห็นแล้วเมื่อกี้ไอ้เลขตรงมุมขวาล่างมันไม่เห็น
ย้ำนะฮะเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ ค่ะตอนนี้ส่องน้ำตาเทียนไปก่อน
น้ำตาจริงเดี๋ยวไปวัดเอาวันที่หนึ่ง หลังวันที่หลังวันที่หนึ่ง
เอาไปถึงเรื่องของสัตว์ให้โชคกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมไปดูที่เรื่องของสัตว์กันหน่อยดีกว่า
ไปที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหมู่เก้าของนางไพรวันคำแสนโคตร
อยู่ที่ตำบลคำพออุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
ชาวบ้านเขาก็ทำเขาเรียกว่าแต่งขันห้าก็คือเป็นขันดอกไม้ทูบเทียน
นะฮะอันเชิญเขาเรียกว่าเทวดาเทวดาเต่าครับ
อันเชิญเทวดาก่อนที่จะเทแป้งทาแป้งรูปที่กระดองเต่าเป็นปู่เต่า
เต่าเนี่ยเต่านาตัวนี้ความยาวสิบเก้าเซนหนักเก้ากิโลกรัม
ไปหาเลขจากกระดองปู่เต่าสงสารเต่าเหมือนกันนะบางที
นางไพรวัลเขาบอกว่าเมื่อต้นเดือนเนี่ยนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
จู่เต่านาเดินเข้าบ้านเฉยเลยก็เลยจับไปเลี้ยงในบ่อปูนหลังบ้านแล้วกัน
แล้วเชื่อไหมสองงวดที่ผ่านมาถูกไปแล้ว

พอเพื่อนบ้านรู้อะงวดนี้ขอสักหน่อยละกันปู่เต่าขอโชคลาภบ้าง
สิ้นเดือนนี้แล้วกันนะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าถูกอีก
เดี๋ยวจะนำเต่าไปปล่อยแล้วที่ฝ่ายน้ำภูผ้าขาว
ว่าจะทำยังไงต่อไปให้มันหากินเองตามธรรมชาติดีกว่า
แต่ชาวบ้านก็อะบ้านเลขที่หนึ่งร้อยนะครับ

จากเรื่องของเต่าซึ่งเป็นสัตว์มาเรื่องของพืชกันบ้าง
นี่คุณมะละกอดูเผินไม่มีอะไรแต่ดูข้างในซิ
มันเป็นแบบนี้เรื่องแปลกแบบนี้ชาวบ้านไม่พลาดค่ะ
ทูบมาเลยเทียนตามมาแล้วก็ปักลงไปค่ะ

ขอเลขขอเลขนี่คือมะละกอแปลกค่ะ
เพราะอะไรคุณดูซิแทนที่จะเจอผ่าลงไปนะ
ทีนี้เราไปถามเจ้าของบ้านเนี่ยคือคุณสมศักดิ์ทุยตระกูลเนี่ย
เล่าบอกว่าไอ้มะละกอมันขึ้นเอง
คือต้นมะละกออยู่หลังบ้านสูงสักประมาณสามเมตร
มีลูกกว่าสิบลูกแต่มันมีลูกหนึ่งค่ะสุกงอม
ก็เลยคิดว่าจะไปสอยมากิน แต่พอผ่าลงไปเท่านั้นแหละค่ะสิ่งแปลกประหลาดมันก็เกิดขึ้นแกเองก็เลยไปบอกชาวบ้านชาวบ้านก็เลยเอาแป้งมาเลยค่ะมาถูถูถูถูถูถูกันแบบนี้ ครับคือถูเปลือกมะละกอนะ
ส่วนนั้นก็เขาบอกว่ามันเหมือนอีกมะละกออีกลูกอยู่ในมะละกอลูกนั้น

มะละกอซ้อนมะละกอเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลก

จินตนาการไปเรื่อยจริงๆนะคะอ้าวไปกันต่อ

จบแล้ว พาไปดูต้นตานค่ะ

เขาปลูกอยู่ที่ริมสะน้ำบ้านหนองจิก
ตำบลโบดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านเนี่ยนะจุดทั้งทูบจุดทั้งเทียนกราบไหว้กันใหญ่เลย
เขาบอกว่าต้นตานนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
โชคคนในหมู่บ้านถูกรางวัลมาหลายงวดแล้วค่ะ
เขาบอกว่าต้นตาลต้นนี้น่าจะมีเทวดาและดวงวิญญาณของท่านขุนหมื่น
อดีตกำนันสิงสถิตอยู่
ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ค่ะ
นักท่องเที่ยวเขามาชมความสวยงามของสะพานไม้ไผ่กลางสระน้ำ
ซึ่งก็จะมีต้นตาลปลูกล้อมรอบกว่ายี่สิบต้น
นักท่องเที่ยวเขาก็ได้ถ่ายรูปกับต้นตานด้วย
แล้วมันมีตัวเลขอยู่บนต้นตาลสามเลข

คุณกล้าถามดิฉันเหรอ เออ

มันอุ๊ยทำไมตรงต้นตานนี้มีตัวเลขสามเลขอะ

เออนักท่องเที่ยวก็เลยเอาไปเสี่ยงโชค
คุณได้เป็นแสน ได้เป็นแสน
ชาวบ้านเลยมารูปแป้งขอโชคลาภเลยค่ะ

ไปต่อที่วัดทัพกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เมื่อวานมีน้องพีครับเด็กชายวัชรพลมหาบัน
เป็นนักร้องลูกทุ่งจากรายการประกวดรายการหนึ่ง

นำดอกกุหลาบสีแดงผ้าสามสีเครื่องสำอางไปไหว้หุ่นราชินีลูกทุ่ง

ขอให้ประสบความสำเร็จจากการออกผลงานเพลงลูกทุ่ง

น้องบอกว่าผมเสี่ยงได้สามครั้งครับ

ก็ทำให้บรรดาเซียนตัวเลขเขาจ้องแบบไม่กระพริบเลย
น้องได้เลขอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ

ก็คืออายุสิบสามปีของน้องไปเสี่ยงโชคด้วยนะครับ

แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นเจ้าพ่อตัวเลขไปแล้ว

เป็นรูปถ่ายของตัวเองกับป้ายอำเภอหางดงยี่สิบเอ็ดกิโล

พร้อมกับข้อความบอกว่าชอบเป็นพิเศษ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะเล่นกันพอลุ้นพอคลายเครียดนะครับอย่าซื้อเยอะแบบผมนะครับ
พนันไม่ทำให้ใครรวยไม่ใครเห่งนะฮะก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้มีคุณผู้ชมถามเรามาตั้งแต่ต้นรายการที่เรานำเสนอข่าวไป
รถบิ๊กไบท์ที่คนขับไปขับ
เป็นข่าวบิ๊กไบท์ที่เสียหลักชนนะคะ
ตอนตีสามคืนวันฮาโลวีนนี่แหละ

หาอยู่ตั้งนานจนเช้าถึงเจอว่าหัวกระเด็นตกอยู่ในพงหญ้า
คุณผู้ชมขออนุญาตถามเรื่องของทะเบียน
คือต้องเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะ
แต่ว่าคุณผู้ชมอยากทราบทะเบียนรถอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าจริงตอนแรกบอกทะเบียนไว้แล้วเหมือนกันแต่เนี้ยให้ดู เก้าเก้าเก้าแปด
ทะเบียนกรุงเทพนะฮะเก้าเก้าเก้าแปดนะครับ

เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

คุณผู้ชมบอกกลัวผีเข้าฝันบอกเลขซื้อแล้วถูกกิน